ต่อนะคะอาการของแม่บุ๋มปนัดดาค่ะ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอภาพข่าวไปแล้วเนาะ

คือต้องทั้งวงการทั้งประเทศแหละ

ลุยตลอดแล้วมาน็อกแบบนี้ได้ยังไงค่ะ

ตอนสัมภาษณ์เนี่ยเรามีการขออนุญาตพี่บุ๋มแล้ว

เออไปรบกวนเวลา ใช่ใช่คือขออนุญาต
แล้วจริงนะคะแล้วก็ไม่ได้ปลุกคนป่วยให้ลุกขึ้นมาวีดีโอคอร์นะคะ

ก็เป็นโรคประจำตัวของพี่บุ๋มอยู่แล้วค่ะ
แต่ทั้งนี้ก็คือไม่ทราบสาเหตุว่าตัวเองเนี่ยไปแพ้

คือตอนแรกก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเหมือนจะออกมาทำงานกับลูกสาวนี่แหละค่ะ

ความดันต่ำออกซิเจนในเลือดลด

ใส่เครื่องออกซิเจนด้วยนะคะเครื่องวัดอัตราเต้นของหัวใจใส่น้ำ
เกลือค่ะเครื่องวัดความดันแบบว่าเต็มตัวเป็นภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ

คืออาจจะเป็นเพราะโหมงานมาหนักมากอะนะคะ
แล้วก็อย่างสองวันที่ผ่านมาก็ทำเรื่องคดีข่มขืนด้วย
ก็เลยกลายเป็นว่าพักผ่อนน้อยจริงค่ะ

ค่ะนะคะก็เมื่อสักครู่ค่ะเราก็มีอัปเดตอีกนะคะ
ตอนที่เราประชุมข่าวกันอยู่เนาะประมาณบ่ายโมงนะคะ
พี่บุ๋มก็โทรกลับมาแล้วก็ทักไปถามว่าแม่บุ๋มเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะนี่คือเป็นภาพอัปเดตล่าสุดนะคะ

บุ๋มบอกว่าด้วยความที่เลือดในการทำงานมันสูบฉีด
จะขออนุญาตคุณหมอสี่ชั่วโมงออกมาทำงาน

เบื้องต้นเกิดจากการแพ้สิ่งต่างที่อยู่ในน้ำทะเล
ตามที่หมอแหลปก่อนหน้านี้ก็ออกมาโพสต์นะคะว่า
แม่บุ๋มอาจจะแบบแพ้ตรงนี้หรือเปล่า
แบบสัตว์ ใช่นะคะ เราก็ไม่รู้อะไรที่มันอยู่ในทะเลบ้าง
หลายคนไปเที่ยวนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ
ธรรมชาติบางทีก็อาจจะมีแบบอาหารเอ่ยนะคะหรือว่าน้ำทะเลเอ่ย

ก็ขอให้หายไวนะคะแม่บุ๋มค่ะ